เรื่องรสนิยมทางเพศผมคิดว่ามันเหมือนเรื่องกางเกงใน
ที่ไม่ควรจะต้องตอบว่าวันนี้เรานุ่งสีอะไร
ตามดวงจะเป็นนักการเมืองหรือไม่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้คนยกมือไหว้ผม

ไม่อยากให้ไหว้ในฐานะรัฐมนตรี
จากบ้านที่ไม่มีอยู่ด้วยซ้ำไป

จนถึงวันนี้คุณเอกชัยมีบ้านทีซื้อทีทั้งหมู่บ้านฮะ

ความจริงแล้วคุณไม่ได้ร่ำรวยมาจากศิลปะวัฒนธรรมหรอก
คุณร่ำรวยมาจากการเป็นมาเฟียภาคใต้
สิ่งที่คิดเอาไว้ที่มีปัญหาที่บริษัทจะเริ่มขยับเดินหน้า
อย่างเป็นสเต็ปทะลุแตกเลยนะ

ถ้าถูกเนี่ยนะ ผมจะเอาพานดอกไม้มากราบ